สำหรับด้านด้านขวา กินไม่หมดหรอก
เติมนะคะ นี่ร้อยโล

แล้วมันมันจะแฝนช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด มัน อ่า
มันเป็นระยะเวลาของหอยมีไข่
หอยมีไข่มันก็จะมาจับ มันก็จะมาเกาะเชือกครับ
เริ่มจะจับขึ้นมาต้มได้แล้ว

จากนู่นระยะเวลาประมาณแปดเดือน

แต่ปีนก็จะได้โตกว่านี้อีกอะไรอีกครับ ครับ
วันที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ
ของวันหรือวันแม่ของเรานะฮะทางตลาดประมงพื้นบ้าน
โดยท่านกำนันวินัยพ้นไมพานนะฮะ และท่านกำนันอนุกูลนันทกิจ
ซึ่งเป็นกำนันตำบลอ่างศิลานะครับจัดนำหอยแมงภู่มากว่า สองพัน กว่ากิโลนะครับ นะครับ
นำมาเลี้ยง ฟรีแก่นักท่องเที่ยวนะครับ ทั้ง จาก ต่างจังหวัด นะครับ เพื่อเป็น พระราช กุศล
เพื่อเป็นพระราชกุศลนะครับในครั้งนี้วันแม่วันครั้งนี้
และอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอาชีพ การเลี้ยงหอยของ ชาวประมงในอ่างศิลานี่ด้วยนะครับ
ทั้งส่งเสริมอาชีพแม่ค้าด้วยนะครับ แล้วก็ เราก็จะผลักดันในในเรื่องของการเลี้ยงหอยในพื้นที่นะครับ
การทำการประมงในพื้นบ้านเรานะครับครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
ให้นักท่องเที่ยวต่างๆรู้ว่ารับรู้ว่าในเขตพื้นที่ของเรา เราประกอบอาชีพอะไรกันอยู่นะครับ
เราก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพความสดความหวานเนื่องจากชายฝั่งทะเลอ่างศิลาเนี่ย
น้ำทะเลมีความเค็มที่เหมาะสมกับการเลี้ยงหอยแมงภู่และหอยนางรมด้วยนะฮะ
วันนี้ขั้นแรกมา สองพัน กว่ากิโลนะครับ แต่ถ้าไม่พอเราก็จะมีเสริมขึ้นมา เรื่อยๆ นะครับ มีมี เสริมมา เรื่อยๆ
ครับคือเราเราจะทำให้เป็นเทศกาลนะฮะเพื่อจะผลักดันส่งเสริมอาชีพของประชาชนในพื้นที่บ้านเรานะฮะครับผม